ก่อนที่ฝนจะตกหนักๆเนี่ยสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวและเราเข้าสู่ช่วงร้อน
อบอ้าวเนี่ยมาเป็นสัปดาห์แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ต้องเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง
ในช่วงฤดูร้อนค่ะสองภูมิภาคแรกที่จะเจอพายุ
นะคะก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นั่นเอง
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็อีสาน
มีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตก
จุดใดไม่มีฝนร้อนอบอ้าวเกือบ สี่สิบ องศาค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกร้อนอบอ้าวเช่นเดียวกัน
มีฟ้าหลวงในตอนกลางวันระวังอันตรายจาก
พายุฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตกประมาณร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนมีฟ้าหลวนในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมพัดแรงและฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะ